ทีนี้พาคุณผู้ชมไปทานข้าวเหนียวกันบ้าง
บอกว่าข้าวเหนียวร้านนี้เป็นระดับตำนาน
มีกับมากกว่าสามสิบอย่าง

ไปติดตามในช่วง ตลอด กิน ตลอดกิน
เฮ้ย ชื่อร้านอะไรครับคุณสุภัสคือน้ำลายเอื้อ
ร้านข้าวเหนียวหมูเอลวิส พามพาม พามพาม พามพาม พามพาม กลัวจะไม่ได้กินข้าวเหนียวแล้วค่ะถ้าร้องนะคะ
ร้องประมาณนี้แหละแต่พี่เขาน่าจะเหมือนกว่าคุณ
พี่คนขายนี่แหละคือที่มาของชื่อร้านเห็นไหมคะ อ่าและการแต่งตัวเสื้อเหมือนเอลวิสเลยนี่แหละคือที่มาของ ทรงผมสลวยสวยเก๋

ค่ะอยู่ที่ถนนซ้าย

หกสิบโอ้โหเต็มคาราเบลเลย ไปซื้อเลยไหมไปสิคะร้านนี้เปิดห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
งั้นแสดงว่าข้าวเหนียว ร้าน เอ่อข้าวเหนียวหมู เอลวิส เนี่ยเป็นลักษณะของ ดินเนอร์เดีย อันดี ตอนเด็กๆรู้ คือกร้าวใจมากพูดถึงในส่วนของ
เป็นอาหารเย็นได้เออปกติแล้วนะคะทานข้าวเหนียวหมูจะต้องเป็นเรคฟัส
แต่พี่เอลวิสเขาบอกว่าขอเป็นดินเนอร์ บางคนก็ชอบกินกลางคืน
หรือในชื่อไทย บนโลกนี้มีแต่ของน่าอี น่าอีท น่ากินน่ากินถ้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวไปเลยนะเนี่ย